มาดูเหตุการณ์ที่บุรีรำนะคะผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบหกปีนะ
เป็นหญิงชราแล้วนะคะเจ็บอดออดแอดแอด
ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายสักทีก็เลยคิดว่าต้องสะดอกเคราะห์สักทีแล้วแหละ
หลานไปวัดค่ะไปสะดอกเคราะห์กัน
ไข้ก็ยังไม่หายความเจ็บก็ยังไม่หาย
ความสวยเข้ามาแทรกทันทีนะคะเพราะว่าถูกล้วงกระเป๋า
ได้เคราะห์มาเพิ่มอีก เงินหายแหวนทองก็หาย
มูลค่าเป็นหมื่นเลยนะคะเนี่ยค่ะคนที่ถูกล้วงกระเป๋าคนนี้ค่ะ
กะว่าจะไปสะดอกเคราะห์เนี่ยนางแท่งอาทิตย์ตั้ง
เขาบอกว่ามีโรคประจำตัวไม่ค่อยแข็งแรง
ก็เลยอยากไปทำบุญสะดอกเคราะห์วิธีการสะดอกเคราะห์คือลูกโป่ง
ซื้อลูกโป่งสวรรค์มาห้าใบจะเอาไปปล่อยตามความเชื่อ
ความศรัทธาของวัดนี้นะก็คือเป็นจุดที่มีพระเจ้าใหญ่
เป็นพระประธานของวัดศรีสะแรดในพุทธไทยสงฆ์ค่ะ ออกไปจากบ้านเลย
ไปกับหลานชวนหลานไปด้วยหลานเกิดหิวน้ำก็เลยเอา
ไปถึงวัดที่ไหนล่ะมันมีน้ำเอานั่นไงโรงทาน
คนเยอะดีด้วยมีน้ำหลากหลายแบบเอาไปเข้าไปกัน
เดินแล้วช่วงนี้เบียดเบียดไงคะเวลาไปรับอาหาร
ไปรับเครื่องดื่มพอกลับออกมาอาหารได้น้ำได้
แต่สิ่งที่มันหายไปคือเงินทำไมถึงรู้ว่าเงินมันหายล่ะ
เพราะว่ากระเป๋าที่สะพายปากมันเปิดอ้าออกมา
ค้นดูเงิน หกพันสามร้อย บาทไม่อยู่แล้ว
แหวนทองหนึ่งสลึงหนึ่งวงไม่อยู่แล้ว
รวมรวมเนี่ยหมื่นบาทตอนนั้นเธอบอกว่ายืนสั่นเลย
ทำอะไรไม่ถูกเสียใจเงินที่มันหายไปเป็นเงินชดเชยภัยแรง
แหวนที่หายไปมีคุณค่าทางจิตใจ
เพราะว่าลูกสาวซื้อให้เอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
ปีนะคะอันหลานสาวเนี่ยกับหลานชายนี่น้อยสองตัวไปว่าหิวน้ำยายพาก็ไปขอน้ำในแท่กระพาก็ไปพูดละลงท่าน
พุ่นเนาะกับคนก็หลายหลายแน่นคือกันล่ะ
สงสารคุณยายมากวันหลังดูกระเป๋าดีหน่อยนะคะ

ไม่ปงไม่ปล่อยมาแล้วไปนอกวัดเลย
กลับบ้านแล้วก็ไปปล่อยที่บ้านยายบอกแบบนี้นะคะ

และเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของงานเท่านั้นนะคะ
มีผู้เสียหายที่เขาร้องโวยวายขึ้นมา
ว่าถูกล้วงกระเป๋าประมาณ สี่ถึงห้า รายแล้วค่ะ

เป็นที่ชุมชนระมัดระวังกระเป๋าด้วยนะคะ
ว่าวอีสานสิให้ระวัง

ไปเที่ยวคนหลายเนี่ยระวังกระเป๋าเนี่ยเอาไว้ทั้งหน้า

สาวอีสาน featuring กับสาวใต้ ดูกลาง